สีตามสถานการณ์สมัยแดงเข้มไม่มีแล้วนะฮะ
แดงเข้มไม่มีแล้วนะครับหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดเนี่ย
ทั่วประเทศนั้นจะถูกยกเลิกไปโดยปริยายครับ
คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปจะมีพื้นที่สีแดง
จังหวัดสีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัดสีเหลือง ยี่สิบสี่ จังหวัด
สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวเจ็ดจังหวัดครับ ส่วนการเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะล่ะ
ยังไง ที่ประชุมสบคมีมติแบบนี้ครับ
เปิดเมื่อพร้อมใครพร้อมสถานประกอบการต้องพร้อมในการรับมือ
จากเดิมที่จะกำหนดเปิด สิบหก มกราคมปีหน้า
คือหน่วยงานด้านสาธารณสุขท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบความพร้อมเป็นระยะระยะ
ดังนั้นการเปิดสถานบันเทิงเนี่ยอาจจะเร็วหรือช้ากว่านี้
กว่า สิบหก มกราคมปีหน้าขึ้นอยู่กับความพร้อมในการให้บริการภายใต้มาตรการสาธารณสุขของของผู้ประกอบการ
เบื้องต้นนะครับจะเริ่มในพื้นที่สีฟ้า
กับสีเหลืองและพื้นที่สีเขียวก่อน
จะให้ขายเหล้าได้ไม่เกินห้าทุ่ม
เปิดให้บริการได้ไม่เกินเที่ยงคืน
แต่ยังให้งดกิจกรรมคาราโอเกะการเต้นรำส่วนกลาง
ก็คือบนฟลอร์ที่ออกมาเต้นใกล้กัน
งดให้บริการเครื่องดื่มที่มีการใช้แก้วร่วมกัน
งดกิจกรรมการส่งเสริมการขายการให้บริการ
และกิจกรรมที่มีการคลุกคลีและสัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้า
อันนี้ยังก่อนนะฮะแต่หากพบการแพร่ระบาดนั้น
ปิดทันทีปิดไม่พอมีคำสั่งลงโทษด้วย
ที่ประชุมสบคยังพิจารณาการเปิดประเทศในระยะที่สองนะครับ
โดยเห็นชอบให้เปลี่ยนการตรวจเชื้อนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศ
เดิมทางอากาศเท่านั้นใช่ไหมต่อไปจะเพิ่มทางบกทางเรือ
โดยจะเริ่มต้นทางบกที่ด่านพรมแดนไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ผู้ให้บริการผู้ใช้บริการสถานบันเทิงต่าง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่นะ
เมื่อไหร่พร้อมว่ากันอีกทีท่านบอกแบบนั้นสถานบันเทิง
เพราะว่าด้านสาธารณสุขมีความสำคัญ
เนื่องจากต้องการให้ปีใหม่เป็นปีที่มีความสุข
ฉะนั้นไอ้ก่อนปีใหม่ไม่อยากให้มีการแพร่ระบาดท่านว่างั้นฮะ ถ้าเป็นที่ปิดเนี่ยมันใช้ air condition.
ตัวเดียวกันแล้วก็ไปสุมกัน นะไปดื่มสุราถอดหน้ากากกันมันก็มันก็แพร่อีกอะใช่ไหม ก็ต้องดูก่อนดูสถานการณ์นะผมเห็นใจในความเดือดร้อนนะวันนี้ก็ให้มีการ ทางกระทรวงแรงงานไปดู
มาตรการร่วมกับสภาพัฒน์ว่าจะดูแลคนเหล่านี้อย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรียังเป็นห่วงข้ามไปถึงตรงนู้นฮะ
อันนี้สำคัญเพราะว่าอยู่ตรงไหนก็ใกล้โลกใบนี้
คือการแพร่ระบาดของประเทศในแถบยุโรป
ซึ่งกรมควบคุมโรคเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
จากนี้ยังให้ติดตามเรื่องของการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด๑๙
จากอัฟริกาใต้ ว่าจะต้องมีมาตรการยังไงบ้าง
รวมถึงการห้ามประชาชนเดินทางไปประเทศเหล่านี้โดยเด็ดขาด
เพื่อจะได้ไม่เอาเชื้อจากภายนอกประเทศมาติดคนในประเทศครับ
ก็เรียกว่าค่อยๆผ่อนคลาย มาตรการออกไปทีละนิดทีละนิดสถานการณ์ก็ เข้าใกล้สภาวะปกติทีละนิดนะคะ อืมฮะ
แต่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าดูแลไม่ให้กาดตกได้นานแค่ไหนด้วยนะคะ
จากประเด็นนี้ค่ะมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะกันเยอะแยะทีเดียวนะคะ
จากภาพที่หลายคนเป็นห่วงว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดหรือเปล่า
นี่ค่ะเป็นภาพของงานวันเกิดของนางกรณิตงามสุคลรัตนาสสพลังประชารัฐ
ที่โพสต์เอาไว้อันนี้คืองานเลี้ยงฉลองวันเกิดแล้วคุณผู้ชมดูนะคะไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัย
พอภาพนี้ลงไปในโลกออนไลน์คนก็ตั้งข้อสังเกตเลยค่ะโอ้โห มีความเสี่ยงนะแบบนี้นะคะ
จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
นางสาวกรณิตงามสุคนรัตนานะคะสสเขตวัฒนาคลองเตยพรรคพลังประชารัฐ
โพสต์ภาพงานวันเกิดค่ะก็มีแกนนำ แล้วก็สสมาร่วมอวยพรกันเยอะนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐนะคะเลขาธิการพรรคนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญยิก
พักนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์สสกรุงศรีวิไล
แล้วก็มีบรรยากาศของการสังสรรค์ในงานเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าอย่างที่บอกค่ะ
เห็นภาพแบบนี้หลายคนก็ไม่สบายใจวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน
เอ้าแล้วรัฐบาลกาดตกเองหรือเปล่า
อันนี้คือไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดหรือเปล่า
นะคะหลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าทั้งเจ้าภาพและแขกก็ไม่รักษาระยะห่าง
แล้วก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
เรื่องนี้พอมีคำวิจารณ์ออกมานะคะ
สสกรณิตก็ชี้แจงค่ะบอกว่าไม่ได้เป็นการกาดตก
งานวันนี้จัดเป็นประจำทุกปี
คนที่มาก็ต้องครบสองสามเข็มสำหรับการฉีดวัคซีน
แล้วก่อนเข้างานก็มีการวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ที่จุดคัดกรองก่อนเข้างานด้วยค่ะ ญาติพี่น้องของพี่ซึ่งก็รับ วัคซีนมา สองถึงสาม เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราเข้างานเนี่ยเราก็มีตรวจอุณหภูมิมีฉีด พ่นไอตัวแอลกอฮอล์มีอะไรหมดทุกอย่างเราเรามีอยู่หน้างานอยู่แล้วสามจุดด้วยกันนะคะคือเราเคร่งครัดในเรื่อง อืมครับ ครับ
อยู่แล้วพอมันเป็นประเด็นเรื่องดราม่าเรื่องนี้ขึ้นมาดิฉันก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ชี้แจงให้เห็นนะคะ
ว่าเรามีการป้องกันอย่างเคร่งคัดเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตัวดิฉันเองเนี่ยกับทีมงานเนี่ย
มีทีมที่ไปตรวจโควิดให้โดยตลอด
ถ้าคุณเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเราคุณจะเห็น

ในเรื่องของการตรวจคัดกรองเป็นอย่างมาก
ไปถามหัวหน้าพักพลังประชารัฐบ้างนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าถามกับเจ้าตัวแล้ว

แล้วภาพที่ออกมาเป็นภาพระหว่างทานข้าว

บอกว่าคุณใส่หน้ากากอนามัยทัน
ข้าวหรือเปล่าล่ะ เขาทานข้าวเหรอ ทานข้าวต้องใส่แมสก็ทานไม่ได้เหมือนกันนะ นะก็ มีการกำชับสสในพรรคไหมคะ เขา เรื่องนี้เรื่องการจัดงานนี่เป็นเรื่องของสสนะ
ก็รู้ว่าเขาจัดเงินก็คนก็ห้าสิบคนนะ
ลูกออกมาก็เป็นตอนระหว่างทานทานข้าว
ซึ่งผมก็ถามดูแล้วนะ เขาก็เขาทุกคนก็ใส่แมสทั้งหมด
นอกจากตอนทานข้าวทานข้าวผมใส่แมสได้ไหม
ก็เอามุมมองของเจ้าของภาพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
ขอกลับไปเมื่อกี้นิดหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้คาดโทษประชาชนนะ
บอกว่าถ้าติดปั๊บปิดแล้วมีคำสั่งลงโทษด้วย